คุณผู้ชมที่ติดตามรายการตลอดข่าวหลายท่านนะคะ
ก็สนใจอยากจะทราบว่าสถานที่ที่จัดพิธีวางดอกไม้จันทร์ภาคประชาชนในการพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นอยู่ที่ไหนกันบ้าง
สี่จังหวัดแรกในช่วงนี้เราจะนำเสนอกันก่อนนะคะ
แก่สิงห์บุรีมีหกจุดสุโขทัยเก้าจุดสุพรรณบุรีสิบจุด
และสุราธานีอีก สิบเก้า จุดติดตามจากรายละเอียดค่ะ
ขอเชิญชาวจังหวัดสิงห์บุรีร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้งหกจุด
วัดโบดอำเภออินบุรี วัดกุดีทอง อำเภอพรมบุรี
วัดพระปราง อำเภอบางระจัน
วัดโพเก้าต้น อำเภอค่ายบางระจัน
และวัดพิกุณฑอง อำเภอท่าช้าง
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดสุโขทัยจำนวน เก้า จุด ได้แก่ วัดสมุหประดิษฐาราม สนามโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพล วัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัย วัดกงไกลลาด วัดบึงภูเต่า วัดเหมืองนา ที่ว่าการอำเภอบ้านด่านลานหอย และวัดราชสัทธาธรรม พระอารามหลวง โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิ
จังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน สิบ จุด ได้แก่ วัดป่าเลไลวรวิหาร วัดเดิมบาง วัดวิมลโภคาราม วัดหนองเพียน วัดดอนเจดี วัดหนองหลวง วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม วัดสาลี และวัดสองพี่น้องพระอารามหลวง โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา จังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน สิบเก้า จุด เช่น วัดกลางใหม่ วัดสถนธรรมาราม
วัดแหลมสุวรรณาราม วัดคลองตาล วัดท่าไทร วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ วัดราชเจริญ วัดพระบรมธาตุชัยยาราชวรวิหาร วัดศรีสุวรรณ วัดน้ำหัก วัดเพ็งประดิษฐาราม วัดสองพี่น้อง ที่ว่าการอำเภอบ้านตาขุน วัดสมัยสุวรรณ และวัดวิภาวดีวนาราม โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา